องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เป็นเรื่องราวชีวิตที่ถูกโรคร้ายรุมราว
ทำให้เธอต้องสูญเสียอวัยวะสำคัญไป
ถึงขั้นว่าคิดสั้น
วันนี้เธอจะมาสู้ดูสิว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร

ไปพบกับภาพชีวิตของเธอเลยนะครับ

ผู้หญิงไร้ขาแต่หัวใจไม่ไร้รักครับ
พี่ชื่อจิดาภา นามสกุล ธนกรศิริกุล
ชื่อเล่นว่าไก่ อายุสี่สิบแปดปี

สาเหตุที่ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเป็นเพราะกรรมพันธุ์

แล้วน้องอีกสามคนของพี่ ก็เสียชีวิตหมดแล้วเพราะโรคเบาหวาน
เบาหวานมันมีสองชนิดแห้งกับเปียก

เปียกนี่มันร้ายแรงกว่าแบบแห้งมาก

มันลามจนชนิดที่ว่าที่เร็วมาก

หมอก็บอกว่ารักษาไม่หายต้องตัด

มาเป็นแผลที่ปลายนิ้วนางข้างซ้าย
หมอบอกว่าต้องตัดครึ่งเท้า

แล้วอยู่มาไม่นาน

เบาหวานคุณน่ะลงไตแล้ว

คิดว่าอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์

กินน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำ
แต่มันบอกไม่ถูกมันทรมานที่สุดเลยอะ
ร้องไห้แล้วพอดีลูกชายมาเห็น
ก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล

ผมชื่อมาโนชมาลีรส

เมื่อตอนไก่เขาอายุได้

และทีนี้เราก็เลิกหายจากกันไป

ตอนนั้นก็รู้สึกก็สงสารเขามากนะ
พี่เนี่ยก็อาสาที่จะมาดูแลเขา

แล้วก็ไปส่งหลานไปโรงเรียนตอนเช้า

แฟนก็ต้องคอยดูแล

บางวันหลานไม่มีข้าวกิน

เพราะข้างบ้านเขารับพระบินทบาท

ที่เราก็ไปดูว่าอันไหนที่มัน
ยังพอกินได้เราก็เอามาอุ่น

อายุห้าขวบกับห้าเดือน

แล้วก็ลุนเข้าห้องน้ำเราก็ช่วยมั่ง

ตัวเขาเล็กเขาไม่มีแรง

แต่เรา พอคิดก็ใจหายแล้วอะ

บางทีร้องอยากได้อะไรอย่างนี้

บางทีร้องอยากได้สมุดวาดเขียน

เรายังไม่มีปัญญาจะซื้อให้

เห็นหลานร้องไห้ทีไรน้ำตาจะล่วงทุกที
ทุกวันนี้พี่เป็นห่วงหลาน มากที่สุด
เป็นห่วงหลานเพราะว่าพ่อแม่ก็เลิกกันแยกกันอยู่ต่างคนต่างก็มีใหม่
อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งเก็บเอาไว้ให้หลาน
ส่งหลานเรียน แล้วก็ซื้อเสื้อชุดนักเรียน
ชุดกีฬา ชุดรองเท้า
เพราะทุกวันนี้ที่มีเนี่ยมันก็เก่าแล้วอะ
เมื่อก่อนเคยคิดว่า ลูกชายเอาภาระมาทิ้งไว้ให้เรา
แต่ตอนนี้ไม่เคยคิดเลย
คิดแต่ว่าเออขอบคุณที่มีหลานคนนี้มาให้
ให้เราเนี่ยได้ยืดชีวิตไปอีกและมีกำลังใจต่อสู้ขึ้นอีก
ถ้าไม่มีหลานคนนี้ก็คงคิดว่าจะคงแบบฆ่าตัวตายไปนานแล้วแหละ

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้คุณไก่มากับใครบ้างครับ
มากับสามีแล้วก็หลานค่ะ

พี่ไก่จ๋า สามีชื่ออะไรนะคะ

พี่มาโนธแล้วก็น้อง

ทั้งสองท่านก็คือหัวใจอันแสนหวานของพี่ไก่นั่นเองค่ะนะคะ

พี่ไก่รู้สึกไงพอหมอบอกให้ตัดขาค่ะ
ชาไปทั้งตัว
อึ้งไปเลยอะพวกตัดขาเนี่ย
พอฟื้นขึ้นมาหลังจากเราไม่มีขาข้างแล้ว
ตอนนั้นเดิมทีเลยเรารู้สึกยังไงกับเรื่องตรงนี้พี่?
ก็นอนร้องไห้แบบ ไงอะมันหมดแล้วอะชีวิตนี้
ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นคนพิการ

ผู้หญิงขาดีเยอะแยะเลย
ทำไมไม่ไปหาคะทำไมต้องมาหาพี่ไก่

ก็ไม่มีเวลามาดูไม่มีใครมาฟอกไต
สงสารเขาอะนะ สงสารมากเลยล่ะ
แล้วมันเป็นแฟนเก่าที่เราไม่นึกว่าจะเจออีกแล้วในชีวิตนี้

ทีนี้พี่ไก่เองก็ทำงานไม่ได้ กินอยู่ยังไงคะพี่
มีเงินเดือนไอ้นี่มั่งคนพิการ

แล้วก็ประกันสังคมประกันสังคม

แล้วอยู่กับใครบ้างครับ
ตอนนี้อยู่กับหลานแล้วก็แฟน
ก็คือน้องออกัสนี้ที่เห็นในภาพ
คือเป็นลูกของลูกชาย

ตอนแรกเนี่ยพี่ไก่ไม่อยากอยู่เลยบนโลกใบนี้ ไม่อยาก
เป็นกำลังใจเนาะพี่ไก่เนาะ

ทำให้เราแบบอยากมีชีวิตอยู่อยากดูแลอยากเห็นเขาโตขึ้น
ก็คือเช้าใครพาไปส่งที่โรงเรียนครับ
ไปส่งออกัสก่อนแล้วก็ ไปส่งเราที่ เสร็จปุ๊บ ไปฟอกไต
จะออกพร้อมกันเลย จ้ะ อาทิตย์หนึ่งสี่วัน

ก็มาตอนหลังเนี่ยเริ่มมาแล้วมาหาลูกมั่ง
ออกัสรักคุณย่าไก่ไหมคะ

อยู่กับคุณย่าไก่ออกัสมีความสุขไหมคะ?

เข็นเข้าห้องน้ำ
เห็นไปเอาเอาข้าวให้คุณย่าใช่ไหม ไปเอาที่ไหนครับ
ที่บ้านทั่วตุ่ม
แล้วทวดตุ่มไปเอากับข้าวมาจากไหนลูก

แล้วเวลาออกัสไปเอากับข้าวที่บ้านทั่วตุ่ม
มีบางอย่างที่เราชอบกินไหม?

มีหมดเลยทั้งชอบและทั้งไม่ชอบ
อยากเห็นหลานโต
อยากอยู่จนหลานเป็นสาว
ตอนนี้คือทั้งชีวิตของคุณไก่ก็คืออยู่ที่หลานคนนี้

แฟนก็เหมือนว่า
พูดง่ายว่าเราก็ขาดเขาไม่ได้
ถ้าขาดเขาเราก็คงตายแน่

มาถึงเป้าหมายกันเลย

คุณไก่มารายการร้องได้ให้ล้าน
เรามีให้สูงสุดหนึ่งล้านบาท

เอาไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
ค่ะ หนึ่งแสนบาทครับ คุณไก่ต้องการหนึ่งแสนบาท พี่ไก่ค่ะ
เงินหนึ่งแสนบาทที่ตั้งเป้าจากรายการของเราเนี่ยค่ะ
พี่ไก่จะเอาไปทำอะไรบ้างคะ ก็เก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
ให้หลานแล้วก็เพื่อตัวเองบ้างเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้
หนึ่งแสนบาทนะครับสำหรับรายการของเราคุณไก่ต้องร้อง
เพลงให้ถูกต้องทั้งหมดหกเพลงด้วยกันมาเริ่มกันที่เพลง
แรกกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่า
หนึ่งหมื่นบาทมาเลยครับ

รู้ค่ะ

ก็คือเราขอแค่เนื้อเพลงล่ะครับ

เพี้ยนจะค่อมบ้างไม่เป็นไร
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงแรกนะครับ
นักสู้ชีวิตทุกคนต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะหลีกเลี่ยง

ก็ตัดสินใจให้ดีนะครับ

คุณไก่ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ

แล้วก็ร้องให้ถูกทุกคำนะคะ
พี่ไก่ค่ะเพลงแรกเนี่ยในรายการของเราเนี่ยสำคัญมากเลย
เพราะฉะนั้นเป๊กคิดว่ากำลังใจก็คงจะสำคัญกับพี่ไก่เช่นกัน
แฟนมีกำลังใจอะไรจะให้พี่ไก่บ้างคะ
ผมขอดูแลตัวเขาไปตลอดชีวิตผมอะครับ
ขอให้พลังแห่งความรักทำให้คุณไก่ผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

รักเอื้ออาทรที่ไหน
ไม่มี รักษา โรครักในใจ
สามสิบบาทเลยเก็บไว้
ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิด
พออยู่ห่างไกล
ฉันคอยไกลเธอในฝัน
ฝนตกทางนี้
จะหนาวถึงเธอไม่นั้น
ห่วงใยจากใจของฉัน
เธอเคยจะรู้หรือเปล่า
โอ้ยใจนะใจ
ไม่รู้ทำไม
ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้
ไม่คิดแย่งเธอมากรอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรอง
แต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถาม
อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป
เดินเล่นในใจ เสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้

ฉันได้แต่คิดถึงเธอ
เวลาที่จุดจุดจุด

ของคุณไก่นักสู้ชีวิตของเรา

ถึงยังไงเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วนะครับ
ได้มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวชีวิตของเรา
ให้คนหลายคนคนทั่วประเทศเขาได้รับฟัง
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ในการที่มาอยู่บนเวทีตรงนี้

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณไก่ ร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณไก่ ร้อง

เพลงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณไก่ร้องก็คือ
ขอจองในใจของคุณตั๊กกะแตนชนระดานั่นเองนะครับ
ไปดูกันนะครับว่าผิดตรงไหนบ้างครับ
หมดสิทธิ์เตือกร้อง
กเอื้ออาทรที่ไหน ไม่มีฟ้า

ด้วยพี่ไก่น่าจะตื่นเต้นนะคะ

อย่างนี้จะบอกว่าขอบคุณมากเลย

ของเราขอบคุณมากเลยที่มาให้เรา

หญิงคนหนึ่งขอบคุณมากเลยที่มาให้พวกเรา
ได้เห็นความรักความเอื้อ
อาทรที่มันบริสุทธิ์สะอาดจริงระหว่าง

แฝงพี่ไก่เป็นผู้หญิงที่ต้องการัน
ตีเลยค่ะว่าเป็นสายหวาน
ที่อยู่ในสายเลือดจริงเพราะว่านอก

ชีวิตรักยังหวานซึ้งอีกด้วยนะคะ

ถึงวันนี้จะไม่ได้รางวัลไป

แต่ก็จะสู้ค่ะ

พี่ก็จะดูแลน้องตลอดไป

ค่อยดีด้วย พ่อเป็นโรคฝีที่ตับค่ะ อาการก็จะเขาจะเวลากินข้าวเนี่ย
เขาก็จะเจ็บ เจ็บที่ท้อง แม่หนูเป็นโรคนิ้วล็อกค่ะ
เขาจะปวดมือค่ะ ยิ่งตอนกลางคืนเขาก็จะปวดหนักเลย
ปวดแบบเขากำมือไม่ได้ ส่วนพี่สาวคนโตหนูขา
เขาบวมอะค่ะ ออกอาการโรคเท้าช้างอะไรเงี้ยค่ะ
เราอยู่ในบ้านที่พี่น้องเราพ่อแม่เป็นคนป่วยหมดเลย
รู้สึกยังไงบ้าง น้องฟ้านี่เขาแบบเจ็บปวด
แล้วก็อยากที่จะหาเงินมาทำให้เขาหายจากอาการเจ็บปวดเหล่านี้